เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด บนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอักอัครรัตน์นิมิชัย
และตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหัศจรรย์ป่าชายเลนบ้านท่าระแนะจังหวัดตราดนะครับ
ตอนเห็นชื่อเนี่ยผมก็สงสัยว่าที่นี่เขามีความมหัศจรรย์ยังไงก็เลยนัดเจ้าถิ่นไว้นะครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่า

สวัสดีครับผมที่นี่เนี่ยเขามีความมหัศจรรย์อยู่

ก็เลยอยากรู้ว่าป่าชายเลนที่นี่เนี่ยเขามีความมหัศจรรย์ยังไงครับ
ป่าเดินออกไปได้แผ่นดินเดินออกไปได้เองโดยธรรมชาติ
ยังไงครับพี่ผู้ใหญ่ป่าชายเลนเดินลงไปในทะเลอย่างเงี้ยเหรอ

เจ็ดแปดสิบปีเนี่ยสามารถเดินออกไปประมาณสักสามสี่โล
คำว่าเดินออกไปนี่คือหมายถึงเขาไม่ใช่แบบมีขาเดินมาอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันมีอำเภอบ่อไร่ที่เขาทำพลอย

เขาก็ฉีด ฉีดพลอยฉีดภูเขาฉีดที่เพื่อจะหาเศษพลอย

ทีนี้ไอ้ที่ฉีดเนี่ยไอ้ดินไอ้เลนน้ำเนี่ย มันก็ไหลมาทางนี้
เพราะทางนี้มันเป็นอ่าวของจังหวัดตราดมันเป็นที่ต่ำ

ป่าชายเลนเดินออกไปในทะเลได้ที่ผู้ใหญ่สายชนพูดถึงก็คือ
แผ่นดินที่งอกออกไปในทะเลนั่นเองครับ
ซึ่งเกิดจากการสะสมของดินตะกอนที่ถูกน้ำพัดพามา
เมื่อมาเจอกับระบบรากที่ซับซ้อนของป่าชายเลน
ก็ค่อยๆ กลายเป็นแผ่นดินใหม่
ผืนป่าชายเลนบ้านท่าระแนะจึงเป็นป่าที่มีชีวิต
และเติบโตขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีนั่นเองครับ
นี่แหละความมหัศจรรย์แรกของบ้านท่าระแนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนตั้งแต่พฤษภาไปเลยจนถึงตุลา ฝนตกเยอะแต่น้ำจืดสนิทเลย พอเป็นน้ำจืด สัตว์บางชนิด
ม้าพวกนี้มันใช้น้ำเค็มสูงมันจะหนีออกนอก ชาวบ้านก็จะหาได้เฉพาะ ปูดำ แล้วก็ปลาบางชนิดเช่นปลากระบอกพอพอเดือนตุลาเลยไปแล้วฝนหายเนี่ย มันจะเป็นน้ำเค็มก็เรียกว่าทะเลสองน้ำมันจะทำให้กุ้งปูปลาเนี่ยรสชาติอร่อยแตกต่างจากที่อื่นเยอะ ก็หนีออกออกทะเลไป

และตอนนี้เราก็อยู่กลางอ่าวตราดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา

นั่งเรือเที่ยวกินลมชมปากอ่าวจังหวัดตราดกันเพลินแล้ว
เมื่อกี้ที่เราไปเนี่ยมันเป็นปากอ่าวแม่น้ำตาล
ตอนนี้ทางแคบลงไปอีกนะคุณผู้ชม
คือเกือบจะพอดีกับเรือที่เรานั่งมาเนี่ย
แล้วก็รากต้นโกงกางนี่คือ
ถ้าเรานั่งอยู่เนี่ยก็คือสูงท่วมหัวเราไปแล้วนะครับ
คือพี่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าที่
ดึกดำบรรพ์เป็นป่าโบราณที่อยู่
คู่กับบ้านท่าระแนะมาอย่างยาวนาน

เดี๋ยวลึกเข้าไปไม่น่าไกลมากนะครับ
ที่ผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็นไฮไลท์ของที่ป่าแห่งนี้

อันนี้คุณป้าแกมาวางรอบปู

วางไว้บนเลน
เดี๋ยวพอน้ำขึ้นแล้วปูก็จะเข้า

นั่งเรืออยู่ดีผู้ใหญ่สายชนเอามือไปคลำดินที่ตลิ่งแป๊บเดียว
ก็ได้หอยพอกตัวเบอร์เริ่มขึ้นมาอวดแล้ว นี่แหละครับ
ความมหัศจรรย์ของที่นี่บ้านท่าระแนะ นี่ไงแค่นั่งเรือออกมาเนี่ย
เราก็สามารถแบบว่า เอ่อคว้าหอยจกหอยกันได้แบบนี้เลยนะ
คืออุดมสมบูรณ์ขนาดนี้คุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน แต่เอาไว้ที่คอไม่ได้นะ
จะเป็นโรคเป็นคอหอยพอก
อันนี้คือเรือเข้าไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องเดินเข้าไป
ลานตะบูน นำไปเลยครับพี่ผู้ใหญ่
ถ้าคิดว่ายังไม่แก่ก็ต้องเดินไหวร้อยกว่าเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วเราแก่แล้วเรากลับดีกว่าครับ
ไปทางนี้สิโถไปครับพี่ผู้ใหญ่
เห็นเขียวๆไหม เขียวๆคือพวกแบบเหมือนตะไคร่มอสอะไร เงี้ยครับ อ่า
บ่งบอกถึงความเก่า ความมอสฝาอะไรจะขึ้นได้เนี่ย
มันต้องใช้เวลานานมาก บอกบอกป่าเนี่ยมันอยู่มานาน ขึ้นไป
การได้มาเดินเที่ยวป่าชายเลนแบบนี้ทำให้รู้เลยครับว่า
ป่าชายเลนมีความสำคัญมากๆต่อระบบนิเวศ
เพราะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำขนาดเล็กมากมาย
อย่างกุ้งหอยปูปลาครับ
พวกนี้คือ รูอะไรครับพี่ผู้ใหญ่
รูปูแสม เนี่ยนะครับ
คือในนี้จะมีปูแสมอยู่ ครับ
ปูสะแหมที่เขาเอาไปทำส้มตำ
อ่าแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาจับกันไปไปทำอาหารบ้างไปขายบ้าง
ใช่เป็นวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่แต่เขาจะเลือกจับ
เฉพาะตัวใหญ่ๆนะแล้วก็ตอนวางไข่เขาก็ไม่จับ
แล้วพอ เคลียร์ เขาไม่จับปล่อยให้เขาวางไข่ก่อน ก็คือเหมือนเป็นฤดูวางไข่เราก็จะไม่จับเขา
อ้าว นี่ ถึงแล้วครับ มหัศจรรย์ลานตะบูนบ้านท่าระแนะ
ลานตะบูนมันคืออะไรหมายถึงอะไรครับพี่ผู้ใหญ่ ตะบูนก็คือชื่อต้นไม้ ที่มันอยู่ในป่าชายเลน
เอกลักษณ์ของต้นตะบูนคือดูดูข้างล่าง รากไม้ที่เราเดินเหยียบย่ำมันเนี่ย
เราเดินไม่ถึงดินเลยนะ ที่เราเดินกันบนรากไม้นี่คือรากต้น ตะบูน
คือลักษณะของรากต้นตะบูนเนี่ยเขาจะไม่ ลงไปในดินนะครับคุณผู้ชม
บริเวณนี้ที่เห็นด้วยสายสายตาเนี่ยไม่ต้องแบบ เอ่อกะกะเอาเนี่ย
กว้างอยู่เหมือนกันนะพี่ผู้ใหญ่ เจ็ดไร่ ก็เจ็ดไร่ ครับ
คือถือว่ากว้างที่สุดในประเทศได้เลยไหม ครับ
กิจกรรมสนุกๆที่ลานตะบูนก็คือ การเอาลูกตะบูนมาเล่นโบว์ลิ่งครับ
อย่าพลาดเลยนะครับมาทั้งทีต้องจัดซะหน่อย
โอ้โห ไทยแลนด์
นั่งเรือเที่ยวกันแล้วขึ้นฝั่งก็ยังมีของดีทีเด็ดของบ้านท่าระแนะรออยู่
นั่นก็คือเครื่องดื่มต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มีสโลแกนเก๋ๆว่า
ชาร้อยรูจะอยู่ร้อยปีเป็นอีกหนึ่งจุดขายครับ
จิบชาร้อยลูกจะอยู่ร้อยปี ครับ นี่มีสโลแกนด้วยนะฮะ
รสชาติเหมือนน้ำมะตูม
ชาร้อยรูนี้ทำมาจากต้นหัวร้อยรูหรือกระเช้าผีมด
ซึ่งเป็นต้นไม้อิงอาศัยชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ตามต้นไม้ในป่า
ลำต้นเป็นหัวขนาดใหญ่ มีรูพรุนภายใน
ชาวบ้านก็จะเอามาฝานตากแห้งไว้ชงน้ำร้อนจิบเป็นชาสมุนไพรนั่นเองครับ
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของที่บ้านท่าระแนะนี่ ครับ
นั่นก็คือ ปูแสม ปูแสม
ซึ่งปูสแมเนี่ยเราสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเมนูอะไรได้บ้างครับ
ก็มียำแล้วก็ดองน้ำปลา
อันนี้คือทานได้เลยครับ ทานได้เลยครับ
อืม เป็น ปูแสมที่ดองเค็มที่ค่อนข้างจะ สดมากนะครับ
จะมีความมันมันจากปูหน่อย
ผู้ใหญ่บอกว่าถ้ามีมะนาวอีกหน่อยนี่แจ่มเลย แจ่มเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปลองกินแบบยำบ้างดีกว่า ยำบ้าง
ครับลองดูอันนี้คือเป็นยำปูสแหมดนะครับ
ครับ จะมีหัวหอมมีมะม่วง มะม่วงก็คือเปรี้ยว ใช่
หัวหอมก็คือดับกลิ่นนิดนึงแล้วก็ปนกับปูทำแหมที่มันเค็ม

มันก็จะมี กลิ่นของเครื่องยำแล้วก็ความมันของปูซึ่ง
เราชอบแบบนี้มากกว่า ถ้าดองเค็มอาจจะสดไปหน่อย
กับลูกลำแพนจิ้มกะปิน้ำปลาหวานที่รสชาติเปรี้ยว
เข็ดฟันมันติดลิ้นของดีจากป่าชายเลนที่รสชาติไม่แพ้
มะม่วงเบาน้ำปลาหวานเลยทีเดียว แป๊บ
หวานมาก ตาหวานมากเลย ผู้หญิงชอบมากอะ เปรี้ยว เปรี้ยว
ผมเอาเงาะมาวางกับลำแพนวางลำแพนหมดก่อน
ใช่ครับมันจะมีความเปรี้ยวและมันแต่ว่าจะออกเปรี้ยวเยอะหน่อย
ชิมของดีบ้านท่าระแนะจะไม่มีของฝากได้ยังไง
อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของที่นี่ก็คือ
หมวกสารจากใบไม้ที่เรียกว่าใบต้นคันทรง

เอามาจักสานเป็นหมวกก็สวยเก๋และใช้งานได้
นานเป็นปี ใบละ สองร้อย บาทเท่านั้นครับ โอ้โหไทยแลนด์ และนี่แหละครับคือหนึ่งวันกับความมหัศจรรย์ของบ้านท่าระแนะ
จังหวัดตราดนะฮะความมหัศจรรย์ของป่าชายเลนนั่นเอง
รวมไปถึงวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านของบ้านท่าระแนะนะครับ
ใครที่สนใจอย่าลืมแวะมานะครับผม

ลงเรือไปเที่ยวกันต่อกับอีกหนึ่งชุมชนที่มีของดีทีเด็ดไม่แพ้กัน
นั่นก็คือชุมชนอ่าวสลัดเกาะกูด
มีทั้งกิจกรรมสนุกและอาหารรสเด็ด

สวัสดีครับ